นี่เลยค่ะกับนางเอกสาวคนสวยพี่จอยลีลานี
ปากเซ็กซี่ขยี้หัวใจ

คนนี้บอกเลยนะคะว่าถึงตอนนี้จะไม่มีผลงานละครให้ติดตามกัน

อุ้ยมันแซ่บมันอืม

ภาษาบ้านข่อยเอิญน้ำลายเฮีย

ตำกระท้อนคุณผู้ชมค่ะ

แคล่วนะเขาดูคล่องแคล่วนะ โอ้ยนี่คุณแม่ โอ้ย เตรียมก่อน คุณแม่คุณลูกเลยเนาะเออ แค่

แล้วดูสูตรของสาวจอยที่จัดมาเครื่องปรุง
ครบรสเปรี้ยวหวานมันเค็ม

มันนุ่มหวานคลุกเขาแบบนี้คุณผู้ชม

สูตรเขามีทั้งตำแบบใส่กะปิ
แล้วก็ตำกะปิกับปลาร้าด้วยนะและน่ากินทั้งสองแบบเลย
แต่เราเนี่ยมันสายปลาร้าไงมันขาดไม่ได้ก็เลยแบบว่า
ขอปรับปลาร้าหนักเลยได้ไหมจ๊ะนัวแซ่บจ้า
น่ากินนะช่วงนี้เขาก็น่ากระท้อนอยู่เหมือนกันนะพี่แจ๊คนะ
โอ้นะไปดูอีกหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานละกันแต่หาทานได้ไม่บ่อย
น้ำพริกมะม่วงห่าว มะม่วงหาวมะนาวโห เออ เออใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นน้ำพริกมะม่วงห่าวไม่ใช่มะม่วงหาวมะนาวโห
ไม่ใช่ไม่ใช่มะม่วงน้ำพริกมะม่วง อาจจะเป็นมะม่วงแบบหนึ่ง
เป็นชื่อของเขา ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ ติ๊กต็อก แล้วมีความรู้เรื่องน้ำพริก
ต่าง ห่าวช่วยคอมเมนต์มาหน่อยคืออะไร มันคืออย่างเนาะ
ลูกแดงนั่นน่ะมะม่วงห่าวนะ เออนั่นแหละเขาปลูกพืชผักไว้ที่บ้านนะคะ
อยากกินอะไรเมนูไหนก็เก็บมาสดๆเลยอุ้ยบรรยากาศอุ้ยน้องหมา น่ารักเอ็นดูลูก
แน่นอนว่าสูตรของสาวจอยส่วนผสมนั้นข้นคลักจัดหนักจัดเต็มค่ะ
เสิร์ฟทานคู่กับผักเคียงนะปลาทูทอดมันๆกรอบๆแถมไข่เจียวหอมด้วย
ตอนนี้เออเคลิมแล้ว ชอบมากๆเลยใครยังไม่บอกว่าทานข้าวเนี่ย
ต้องแบบมาไปจัดสักหน่อยแล้วนะนี่เขาลงมือทำเองเลยอย่างที่เห็น
นี่ก็คืออะไรรู้ไหมถั่วฝักยาวผัดพริกเกลือ เออเมนูนี้น่ากินนะ อันนี้
เออแต่ดีอะ สีสันน่ารับประทานมากค่ะ ขอลอกขอลอกขอลอก
แล้วก็กากหมูเขาก็ทำได้เหมือนกันนะทำเองกินเองลดความเสี่ยงเรื่องสุขภาพได้เยอะเลย
จอยยอมรับค่ะว่าการทำอาหารคือความสนุกในชีวิตของตอนนี้นะ
แม้จะถ่อมตัวว่าอุ้ยพี่หนูก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ทำเองกินเองแล้วก็แชร์สุดน่ารัก
ลองทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน
จะว่าการการทำอาหารมันเป็นเหมือนแบบศิลปะอย่างหนึ่งอะเนาะมันคือแบบว่าทั้งรสชาติทั้งหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วก็จอยจะมีความรู้สึกว่าเราทำอาหารเองมันสนุกอะ
มันได้บางทีมันก็ลุ้นนะว่าแบบเฮ้ยรสชาติจะเป็นยังไง
คนจะชอบไหมแนวสุขภาพก็ทำ
แนวแบบอาหารแบบอร่อยก็ชอบหรือว่าแซ่บก็ชอบ
จริงแล้วเป็นคนที่ทานได้ทุกอย่างค่ะ
หลายคนจะแซวว่าแม่ศรีเรือนนะจริง
ไม่ถึงขนาดสีค่ะ ไม่ถึงขนาดสีเรือนค่ะแค่สีเพนค่ะแค่สีเพนค่ะ อุ้ยบ้านไหนสนใจรับเป็นลูกสะใภ้ก็รอดูแล้วค่ะ